กันที่ครอบครัวสุดเท่สุดคูลของแม่นานาราบิน่า

บอกเลยนะว่าครอบครัวนี้เขาเท่จริงเขาตึงจริงตึงกันทั้งครอบครัวเลยคุณผู้ชม

เมื่อวานนี้เขาฉลองครบรอบสิบปีเด็กเท่
เร็วมากเลยนะแบรนด์เสื้อผ้าเด็กเนาะ
ใช่แป๊บเดียวสิบปีแล้วอะเขาก็เลยจัดแฟชั่นโชว์สุดอลังการ
ซึ่งก็มีลูกของคนดังในวงการบันเทิงนี่แหละ

จัดเต็มคือกล้าแสดงออกโพสต์ท่าได้อย่างน่าประทับจิตประทับใจ
ออเกสเหรอออเกสเหรอ เฮ้ยผอมลงขนาดนี้ฉันจำไม่ได้ เออคุณผู้ชมค่ะแล้วในงาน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
น้องบลูกลิ้นในฐานะเจ้าของงานเป็นงานอย่างเท่คุณผู้ชมค่ะเอ่อพิเศษสุดสุดน่ะให้แขกเนี้ยได้รับชมฟีมไม้ลายมือการตีกลองของน้องบลูกลิ้นด้วยค่ะโดยหลังจากที่เสร็จงานทั้งสี่คนก็ได้มาให้สัมพันธ์กับพี่พี่นะครับความสำเร็จงานฉลองพบรอบสิบปีเด็กเท่พร้อมกับเล่าเรื่องราว

ชอบฟังเพลงชอบอยู่ในรถก็คือฟังเพลงตลอดเวลาแต่วันนี้มันก็ยากที่จะบอกว่าเขาจะเป็นอะไรเขาจะทำอะไรแต่ว่าก็พอเห็นเวบ้างนะคะก็นักกีฬาแล้วก็ อย่างน้อยก็คือได้ ร้องเพลงหรือว่าดนตรีสักหนึ่งอย่างพ่อเขาบอก นะคะคนข้างหลังพี่เวนั่นคือบอดี้การ์ดเขาหรือยังไง คุณต้องเข้าใจ keep cool อะทำไมอะ มากเลยอะ เขาคือเด็กเท่ไง